ใครที่เป็นแฟนคลับหมอลำดังนะคะ
น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะฮะ

ไปจะเอ๋มากับน้องอุ๋งอิ๋งคุณผู้ชม

ก็เลยต้องคว้าตัวมาอัปเดตเมาส์มอยกันนิดหนึ่ง
คราวนี้น้องอุหงกตัดตัวน่ารักน่ะน่ารักสมกับวัยแบบเป็นผู้สานอยแล้วก็เปิดใจเรื่องไปทำบุญธอดกระทินวัดบ้านเกิดมาด้วย
วัดหนองคูจังหวัดศรีสะเกดบ้านคุณขวัญน่ะ ค่ะสาธุค่ะ

ดูเยอะมากน้องอุ๋งอิ๋งบอกว่าดีใจมากค่ะที่ได้ยอดกระถิ่นครั้งนี้เกือบหกแสนบาท
เอาไปไหนรู้ป่ะหกแสนเนี่ยจะเอาไปบูรณะแล้วก็พัฒนาวัดต่อไป

ใครที่ถามหายอดกระถิ่นน้องอุ๋งอิ๋งตอบตามภาษาคนซื้อ

น้องอิงอิงน้องอิงเลขมันได้อะไรบ้าง

แต่สำหรับตัวเลขรถป้ายแดงนะ

ใครอยากจะเอาไปเสี่ยงโชคก็แล้วแต่เลยนะ

เดี๋ยวไปฟังเสียงพ่อลูกเขาแซวกันหน่อยจ้า

ศูนย์ห้าแปดสี่ ห้าแปดสี่ โอ้เขาโอ้นี่แหละ
ผมหมดไปเยอะเลย พูดถึงเรื่องนี้ได้ไหมพี่
ผมยังไม่ได้โอนเงินให้เขาเลย

นี่มันไปออกออมสินอยู่ เกือบหก เออทำไม

อ๋อเฮ็ดผู้เดียวบ่

เรื่องแย่งตัวลูกสาวของบอสโจกับบอสหน่อยฮาไม่แพ้กัน

เขาจะเปิดคณะหมอลำใหม่ใช้ชื่อว่าอะไรรู้ป่

สาวน้อยลำเพลินโชว์
ก็เลยเกิดกระแสข่าว

จะทิ้งให้บอสโจเดียวดายหรือเปล่า
งานนี้จริงไม่จริงไม่รู้คุณผู้ชมค่ะแต่พอลูกนะ
เพลงของใครจะเพราะกว่ากัน
แล้วน้องอุ๋งอิ๋งจะหนีบอสโจตามเฮียหน่อยไปจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูจังหวะโบ๊ะบะแย้งตัวลูกสาวกันหน่อยจ้า

ส่องสายตาจนแขนขาลาลอย
ฮอดบ่เห็นหน้าจ้อยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วเนาะ

ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมา

เจ้าภาพมาจ้างหลายๆงานในเด้อจ้ะ

ยืนหนึ่งเป็นข่าวยืนเมาส์คือเป็นอาย
อ่า บอกว่าพี่นี่คือแปลมาจากภาษาอีสานอีกทีนึงเลย

ค่ะก็หมานกันนะคะสองพ่อลูกคู่นี้นะ